พื้นที่ภาคใต้พี่น้องประชาชนก็ยังคง

รวมถึงเรื่องของหน่วยงานต่างที่ต้องฟื้นฟู

นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ประสบภัย

ผู้ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึก

สั่งเร่งสำรวจความเสียหายให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยรัฐมนตรีอาทิพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายวิรสักโคสุรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็ต้องลงไปดูเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาครอบคลุม

เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึก
แล้วก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปฟื้นฟูเยียวยา
ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุพายุตัวนี้
พัดถล่มภาคใต้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นจังหวัด
ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอำเภอปากพนังเนี่ยเป็นจุดที่พายุเนี่ยพัดขึ้นฝั่งนะคะ ครับ
โดยจุดแรกที่เมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรีได้ไป
ก็คือได้ไปวางพวงหลีดเคารพศพนายปรีชาจันแก้ว
อายุหกสิบเก้าปีซึ่งเสียชีวิตระหว่างทำหน้าที่จิตอาสา
ช่วยเหลือประชาชนขณะที่เกิดเหตุพายุพัดถล่มนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเสียใจ
รวมถึงให้กำลังใจกับครอบครัวของนายปีชา

และสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลครอบครัวของนายปรีชา
เพราะว่าถือเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ยอมเสียสละชีวิตเพื่อส่วนรวมนะคะ
และนายกรัฐมนตรีก็ยังได้มอบถุงยางชีพ

แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ด้วยค่ะ
นายกย้ำนะ บอกว่าตอนนี้รัฐบาลก็กำลังเร่งเข้าไป
ช่วยเหลือฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น
มีการระดมกำลังพลจากกองทัพจากหน่วยราชการ
มาช่วยซ่อมแซมความเสียหายอย่างเร่งด่วน
แล้วก็มีการสั่งการให้ทางท้องถิ่น
เร่งสำรวจความเสียหายให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน
ส่วนบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังเนี่ย
อันนี้นายกบอกเลยนะคะว่าจะต้องซ่อมให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่ารัฐบาลจะช่วยดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันนะครับนายกรัฐมนตรีก็จะอยู่ในพื้นที่
โดยจุดสุดท้ายนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไป

เพื่อตรวจเยี่ยมการซ่อมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย
แล้วก็จะลงเรือกู้ภัยไปยังพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าไร่
เพื่อมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย
อาศัยอยู่บริเวณริมคลองปากนคร
ซึ่งไม่สามารถที่จะเดินทางออกมารับของได้ข้างนอก
เพราะว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่
ส่วนจังหวัดอื่นนะครับอย่างสุราธานี
ก็เสียหายไป สิบเอ็ด อำเภอตอนนี้ก็เร่งฟื้นฟูอยู่
สมุยเขาก็มีการเร่งกันเก็บกวาดขยะ
แล้วก็ตามชายหาดต่างนักท่องเที่ยวก็ช่วยกันนะ